คุณผู้ชมช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
มาดูการใช้มาตรา สี่สิบสี่

แต่คราวนี้เกี่ยวกับเรื่องของกฎการจราจร
เรื่องของคนที่ทำผิดกฎแล้วไม่ไปจ่ายค่าปรับ

เพราะว่าจะไม่ยอมให้ต่อภาษีประจำปี
แล้วก็อาจจะถูกสารฟ้องดำเนินคดีด้วย
รวมถึงควบรวมไปถึงปัญหาของแท็กซี่กับอูเบอร์ด้วยว่าสรุปแล้ว
จะเอายังไงกันแน่จะถูกใจหรือจะถูกกฎหมาย

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

อูเบอร์นี่ เป็นเรื่องอยู่ใต้โต๊ะใต้ดินแท้
แต่ว่าเมื่อเอาขึ้นมาบนโต๊ะเอาขึ้นมาบนดิน

เพราะว่ามีการยืนยันชัดเจนจากกรมการขนส่งทางบก

ว่ากิจการที่อูเบอร์ทำอยู่เนี่ยมันผิดกฎหมาย

ถ้าให้ถูกกฎหมายก็ต้องไปแก้กฎหมาย
การใช้เวลาแก้กฎหมายอย่างน้อยๆหกเดือนถึงหนึ่งปี
ระยะนี้ให้หยุดวิ่งก่อน
แก้กฎหมายรองรับให้เสร็จก่อน
แล้วค่อยออกมาบริการ
ฝ่ายอูเบอร์เขาก็บอกเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
แต่ว่ากฎหมายไทยไม่มีรองรับเรื่องนี้อ้าว
ไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่กฎหมายไทยไม่รองรับ
เขาก็จะวิ่งต่อไม่หยุด

กรมการขนส่งทางบกพอได้ยินอย่างนี้
ก็บอกว่าวิ่งสิจะจับ
แล้ววิธีการจับรถอูเบอร์เนี่ย
มันไม่ได้อยู่ขึ้นมาแล้วจะเห็นเลยนะว่าเป็นอูเบอร์
เพราะเขาไม่ได้เขียนอะไรทั้งนั้นรถบ้านธรรมดานี่แหละ
จะสังเกตว่าเป็นรถอูเบอร์ก็สังเกตไม่ได้
ถ้าเห็นนั่งคนนั่งอยู่ข้างหลังบางทีเขาอาจจะเป็นคนขับ
กับนายจ้าง ถ้าเขานั่งมาข้างหน้า
คนโดยสารนั่งมาข้างหน้าก็เหมือนเป็นรถเพื่อนกัน
นั่งกันมาด้วยกันเอาแล้วจะไปจับเขาได้ยังไง
กรมการขนส่งก็ต้องใช้วิธีการเดิม

คือใช้แอปพลิเคชันเรียกมา
แล้วถ้าจะจับกันตรงนั้นเนี่ย
คำถามก็คือว่าเอาแล้วประชาชน
ประชาชนทั่วไปจะยังไง
มันกลายเป็นเรื่องอีนุงตุงนังไปหมดนะครับ
มีคนไปเสนอนายกว่าถ้าอย่างนั้นระยะที่รอ

ใช้มาตราสี่สิบสี่ไหม
ว่า อูเบอร์จัดการไม่ได้
จัดการกับอูเบอร์ นายกบอกไม่เอา
มันจะกลายเป็นเรื่องพร่ำเพลือไปหมด
ต่อไปนี้ อูเบอร์ก็จะอีหลักอีเหลืออยู่อย่างนี้ไปสักพักหนึ่ง
อันนี้ตามวิถีการแก้ปัญหาแบบไทย
คือยังไม่มีกฎหมายรองรับก็ปล่อยไป

ตอนนี้ก็ต้องเสี่ยงเอาอะ
ถ้าสมมุติเขาไปเบิกระหว่างทาง ว่าเป็นอูเบอร์หรือเปล่า

แต่เรื่องเรื่องง่ายมันก็กลายเป็นเรื่องยาก

ถ้าจะออกกฎหมายให้มันเร็วขึ้นกว่านั้นได้ไหม
ให้รองรับว่าอูเบอร์ถูกกฎหมาย

เรื่องนี้มีฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสีย

เขายอมรับว่าขณะนี้คนไปใช้อูเบอร์มากขึ้น
เพราะว่ารถสะอาดกว่า
มาถึงที่ได้ตรงเวลากว่า
คนขับรถแต่งเนื้อแต่งตัวดีกว่า

หลายเรื่อง เขาก็หันไปใช้มากขึ้น
ก็ทำให้รถแท็กซี่ที่อยู่ในระบบเนี่ย
เขาบอกรายได้หายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ

เขาต้องทำทุกอย่างตามกฎหมาย
ระบบภาษีเขาต้องตัดเปลี่ยนรถป้ายดำเป็นป้ายเหลือง
เขาจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นไปตามกฎเกณฑ์

เขาต้องมีใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่สาธารณะ
สารพัดสารพันธุ์เพื่อจะมาอยู่ในกรอบให้ถูกกฎหมาย
และพวกนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมมา มาแข่งกันได้

สรุปก็คือว่าอูเบอร์จะคาราคาซังอยู่อย่างนี้
กรมการขนส่งทางบกว่าจะลุยล่อซื้อปรับจับกันต่อ

ก็คงจะต้องปรับหนักขึ้นไปเรื่อย
ทีนี้ฝรั่งมังค่า ที่มาอยู่เมืองไทย

เขาบอกเขาไปไหนเขาก็ใช้โปรแกรมนี้
แล้วทั่วโลกโปรแกรมเดียวเหมือนกันหมด
คือเรียกเข้าไปใกล้ที่ไหน
รถคันนั้นก็จะบอกว่าอยู่ใกล้ตรงไหน
อยู่ใกล้กับคนที่เรียกมากที่สุดก็มาก่อน
มาแล้วเขาไม่รับเงินสดนะฮะ
เขามีที่รูดการ์ดอะไรต่ออะไรของเขาเรียบร้อย

นี่เป็นประเด็นเรื่องของอูเบอร์
มาเรื่องมาตราสี่สิบสี่ที่จริงก็เป็นเรื่องเก่า
ที่ตำรวจเขาทำอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมีปัญหาเช่น
แต่ก่อนนี้รถจอดอยู่ ในที่ห้ามจอด
เดี๋ยวนี้เขาล็อกล้อหรืออีกทางหนึ่งเข้าไปยกรถเลย
เวลายกรถไปเจอรถแพงเข้า
รถที่เขา ราคาแพงรถที่เขาอยู่ในสภาพดีปรากฏว่า

รถเขาไปคล่องไปครูดโอ้ยตำรวจถูกฟ้อง

ทีนี้ออกมาตราสี่สิบสี่ไปคุ้มครองตำรวจว่าต่อไปนี้
การโยกย้ายรถเนี่ยจากจุดในจุดที่คุณไปจอดไว้ในที่ห้ามจอด

ถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาเขาคุ้มครองเจ้าหน้าที่
เขาคุ้มครองเจ้าหน้าที่ไม่ต้องถูกฟ้องร้องจากเจ้าของรถ
ถัดมา คนที่โดนใบสั่ง

บางคนมีเป็นปึกปึกตั้งเนี่ยไม่กลัวเลยพวกที่กี่กลัวก็ก็ไปเสีย

เวลาไปต่อทะเบียนรถ เขาขู่ว่า
ถ้าไม่เสียค่าใบปรับใบปรับ ใบสั่ง ต่อทะเบียนไม่ได้
หรือถ้าต่อได้จะเจอค่าปรับไม่รู้ตั้งกี่เท่า
ก็บอกไปต่อแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
นั่นเป็นเพราะแต่ก่อนเนี่ยระบบเชื่อมมันยังไม่เรียบร้อย
ระหว่างตำรวจกับกรมการขนส่งทางบก

ข้อมูลตำรวจก็ไม่ได้ไหลไปอยู่หน้าจอของกรมการขนส่งทางบก
คนที่รับหน้าที่จดทะเบียนกดหมายเลขขึ้นมา
ทะเบียนนั้นทะเบียนนี้เอ๊ะไม่เห็นมีข้อมูลนี่ว่า
ติดค้างการจ่ายชำระค่าปรับเมื่อไม่มีเขาก็ต่อให้
แต่ต่อไปเนี่ยเมื่อมีประกาศมาตราสี่สิบสี่อย่างนี้
ข้อมูลต้องเชื่อมกันท่านก็ต้องระวัง
ถัดมา เรื่องคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ก่อนนี้เอาจริงเอาจังเฉพาะคนที่เป็นคนขับ
ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ต่อไปนี้คนนั่ง ต้องคาดด้วย
คนนั่งไม่คาดก็ต้องมีความผิด
เพราะเขาต้องการคุ้มครองให้คนที่อยู่ในรถทุกคนเนี่ยปลอดภัย
ไม่รู้ล่ะนั่งกันกี่คนต้องคาดหมด
ข้างหลังก็ต้องโดนด้วยคาดด้วย
นี่เป็นการออกมาตราสี่สิบสี่ซึ่งมัน มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนั่นแหละ
เพียงแต่ให้มีความ ให้มีความชัดเจนขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเรียกร้องมานานว่า
รถกระทบกระทั่งกันคันเดียวเนี่ยแล้วขวางอยู่กลางถนน
โอ้โหรถติดกันยาวเหยียด เพราะต้องรอให้ประกันมา
บางทีตำรวจมาก็ทำอะไรไม่ได้เขาบอกต้องรอประกันมาถ่ายรูป
ประกันมาแล้วถึงแยกได้กว่าประกันจะมาได้รถก็ติด
ยิ่งบนบนทางด่วน ประกันรถ มอเตอร์ไซค์ของประกันขึ้นไม่ได้อีก
ทุลักทุเลไปหมดรถชนกันคู่เดียวกระทบกระทั่งกัน
นำความเสียหายมหาศาลทำให้รถติดมหาศาลคน
จะไปขึ้นเครื่องบินตกเครื่องบินคนจะไปเซ็นสัญญาไปไม่ทัน
คนจะไปสอนหนังสือสอนไม่ทันคนจะไปเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาไม่ได้
คนที่มีธุระสำคัญต้องไปเป็นประธานเปิดงานไปไม่ได้วุ่นวายกันไปหมด
เพราะรถกระทบกระทั่งกันคันเดียว แก้ยังไง
รัฐมนตรีอาคมเคยบอกผมหลายรอบแล้วว่า จะหาทางแก้ปัญหานี้
บอกว่าตอนนี้ได้หารือกันมาแล้วหลายครั้ง
ได้ข้อตกลงร่วมกัน

ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกันภัย

เขาจะบอกไว้เสร็จเลยว่าถ่ายรูปแบบไหน
ถ่ายรูปมุมกว้างเพื่อให้เห็นว่า

จะเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่

ผมเคยเล่าให้ฟังไงในญี่ปุ่นน่ะ
รถชนกันปั๊บต่างคนต่างออกมาโค้งกันขอขอโทษกัน
แล้วแยกรถแลกนามบัตรกัน
ว่าเธออยู่เธอทำประกันเธอใช้บริการ
ประกันภัยบริษัทอะไรฉันใช้อะไร
แยกรถกันบริษัทประกันมาเคลียร์เรียบร้อย

ถ้าขืนช้าตำรวจมา
ตำรวจมาทีนี้แหละคุณเอ้ย
เขาก็ลากรถทั้งคู่เนี่ยอ้างว่าเอาไปรอการสอบสวน

เรื่องนิดเดียวสอบสวนเสียห้าหกเดือนเลย
เอารถไปเก็บไว้ไอ้ทางนี้ก็ไม่มีรถใช้
พอไม่มีรถใช้ก็เดือดร้อน
ไปขอตำรวจบอกว่ายังสอบกันไม่เสร็จเป็นของกลาง
เดือน สุดท้ายกันมาคนญี่ปุ่นเข็ด
บอกไม่เอาแล้วรถชนต่อไปนี้ขืนให้ตำรวจมาเห็นนะ
ถูกลากไปโรงพัก แล้วก็อยู่ในกระบวนการสอบสวน
ทำสำนวนทำคดีเนี่ย ห้าหกเดือน
ทุกคนก็ไม่อยากให้ตำรวจมาเห็นฉะนั้นชนกันโครม
ลุกขึ้นมาโค้งกันต่างคนต่างแยกย้ายไปเลย
บ้านเรากำลังจะเป็นอย่างนั้นแล้วฉะนั้นก็ถือว่า
เป็นความพยายามของกระทรวงคมนาคม ที่คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เนี่ย
พยายามจะดำเนินการ ต่อไปนี้ก็จะดีขึ้นล่ะครับ
รถชนกันบนทางด่วนรถชนกันในทางแคบๆรถชนกันในทางที่หลีกไม่ได้
ในซอยเล็กเนี่ยชนกันคู่เดียวเรียบร้อยเลย
ต่อไปนี้ก็มาตรการนี้ก็ออกมาเพื่อบรรเทาแก้ไขปัญหาการจราจร
นี่คือ สองสาม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัว
เรื่องการจราจรของขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
ก็เป็นเรื่องที่หลายคนละเลยคิดว่าไม่เป็นไรชะล่าใจไง

นี้เอาจริงแล้วสักที หวังว่ามันน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ เอาจริงแล้ว
น่าจะมีอะไรดีขึ้นครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ